จากเหตุการณ์เพลิงไหม้มหาวิหารนอเทอร์ดามค่ะก็สร้างความเสียใจให้กับแฟนๆทั่วโลกเลยนะคะ
ก็เสียใจเหมือนกันเพราะว่ามีความผูกพันกับมหาวิหารอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มากเลย
และทุกครั้งค่ะที่กลับไปฝรั่งเศสก็จะแวะไปเติมพลังที่มหาวิหารนอเทอร์ดัม
ส่วนเรื่องจะกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยด้วยหรือเปล่านั้นเรามีคำตอบมาฝากกันด้วยนะคะ

โดยเฉพาะนะถ้าถ้ามองแล้วโดยเฉพาะคนคริสต์
คนที่เป็นคริสต์ในยุโรปในอะไรทั่วโลก
นอเทอร์ดามนี่เปรียบเสมือนจิตวิญญาณของคนคริสต์เลย
ครั้งแรกที่ไปฝรั่งเศสวันแรกที่ไปเหยียบแผ่นดินฝรั่งเศสเมื่อปีเก้า

ก็เลยกลายเป็นว่าอะไรที่ตะการตาที่สุดที่เกิดมาไม่เคยเจอ
ความยิ่งใหญ่อลังการตอนนั้นเลยก็เลยประทับใจมาตลอด

นะคะก็นี่แหละสร้างความเสียใจให้คนทั่วโลกเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็มียอดเงินบริจาคนะ
เพื่อจะซ่อมแซมมหาวิหารอ่านไทยรัฐก็ประมาณตอนนี้
หมื่นกว่าล้านบาทแล้วนะเยอะมากเลย
ระดมทุนบริจาคกันอย่างต่อเนื่องค่ะ